สวัสดีค่ะ วันนี้สบายดีหรือเปล่าของเราอยู่กับพระเอกยอดฮิตนะคะ เมื่อ สิบหก ปีที่แล้วค่ะ น้องแน็กชีลา ไม่ ใช่ แก้ก่อน อ่าโอ้สวัสดีครับพี่ลินกระจัก ขอบคุณครับ ชาลีครับผม

นี้เท่าไหร่แล้วคะ โอ้โ ห จะสามสิบแล้วครับ เร็ว มากแล้ว
พี่เท่าไหร่แล้วครับ อ๋อสองขวบนะสองขวบ
หมายถึงแฟนคนล่าสุดแซว เล่นอ่ามาถามไถ่กันดีกว่าด้วยความคิดถึงนะคะตามคอนเซปต์เลยสบาย อ๋อฮะครับผม
ดีหรือเปล่า เอาจริงๆ ไม่ค่อยสบายฮะ
บายดีสบายดี ใช่ ใช่ ค่ะ เป็น ไงคะ สิบหก ปีผ่านไป อืม โหยก็ได้ทำอะไรมาเยอะมาก สิบหก ปีผ่านไปก็แบบทำหลาย ค่ะ
อย่างมากนะ จนแบบว่าอายุยี่สิบหกแล้วอะตอน อ๋อ
เนี้ย ใช่ ค่ะ ย้อน กลับไปได้ดูตัวเองสมัยที่แบบเป็นเด็กน้อยเป็นไงบ้างคะ คนพูดถึงเยอะเนาะน้อยหน่า อะไรนะ จริงๆก็แบบไม่ส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อยได้
ย้อนกลับดูมาก เพราะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยได้ทำอะไร แต่ว่าจะมีจากที่
แบบเหมือนทีวีเขาเอามาฉายย้อนใช่ไหมแล้วก็ จะมีคนถ่ายแล้วก็แบบส่งมาให้เรา ดูใช่ค่ะ แท็กนะ เออ
แล้วก็ทุกคนก็จะบอกไม่น่าโตเลยนะ เป็นทุกคนใช่ ค่ะบรรยากาศตอนนั้นเท่า
ที่เราจำความได้เนาะทำงานตอนนั้นตอนปั่นจักรยานตอนแฟนฉันเป็นไงบ้างคะ สนุกครับ เพราะว่าเรื่องนั้นเนี่ย
เราได้อยู่กับเพื่อนได้ ได้ถ่ายกับเพื่อนหลายคนที่อายุแบบ ค่ะ
ใกล้กัน มันก็เลยทำให้แบบเหมือนเราไปเล่นมากกว่า อืมค่ะ
มันดีเพราะว่า เด็กมันคือธรรมชาติอะเหมือน เรา เราบอกให้เขาพูด อะไรเขาก็พูดอะไรเงี้ยเรายัง แทบไม่รู้เลยว่าหนัง ไร้ เดียงสา อืมอ่า

ให้เราเล่นอะไร แน็กจะบอกว่าเด็กเด็กหลอกง่าย แล้วได้หลอกเด็กบ้างยังคะ เด็กหลอกง่ายครับ ยัง

ติดคุก อะย้อนกลับมาเพื่อนนักแสดงทั้งหมด

กัสแจ็คแฟนฉันแล้วต่างๆมากมาย ได้ได้เจอไหมจริง ๆ เมื่อ สาม ปีที่แล้วเราได้ร่วมงานถ่ายหนังกันอยู่ อืม
นะฮะแล้วก็แล้วก็แยกย้ายกันไม่ค่อยได้เจอจะมีที่ เจอก็มีไอ้อ้วน ค่ะอืม
อ้วน คุณแจ็คแฟนฉัน ซึ่งดังๆไปแล้วแล้วก็ เปลี่ยน แฟนเยอะ มากอ้วน ใช่แจ็คนะครับผมใช่ ดัง ดัง เป็นแฟนเยอะมากตอนนี้ก็คบใคร
ครับ เออ ฮะ โอ้โห เยอะจริง ๆใช่ใช่ งงเหมือนกันไม่รู้ รู้แต่ ขาวๆอวบๆอะมันหลายคน ฝาก ฝากถามแจ็คหน่อยแซวเล่นค่ะอะย้อนกลับมาถึงชีวิตปัจจุบันบ้างค่ะหลายคน จะถามว่าน้องแน็กเดี๋ยวโผล่เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายทำอะไรอยู่คะตอนนี้อืมอืม อืมอืม

คนที่แบบชอบทำอะไรที่เราอยากทำจริงๆ อะไรเงี้ยเราจะแบบ ไม่ได้ไปทำตามคนทุกอย่างหรือว่า ไม่ได้ทำงานจนแบบว่า ทำงานอย่าง ค่ะ อืม ค่ะ
เดียวอะไรเงี้ยครับใช่ ใช่ ใช่ ใช่ ใช่ ใช่ครับ อ่าก็คือไม่ได้แบบโกยเหมือนแบบชาว บ้านเขาแบบ ดังแล้วก็ โกย เงินอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ที่บอกว่าโลกส่วนตัวสูงก็อย่างเช่นเลี้ยงอะไรนะ อ่าเลี้ยงสัตว์นั่นแหละผมผมชอบพอดีว่าที่บ้านเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เขารักสัตว์ใช่ไหม ค่ะ
แล้วเราก็เลยแบบได้ส่วนนั้นมาก็คือเราชอบขี้สงสารสัตว์นั่นแหละ
แล้วก็ชอบเลี้ยงรู้สึกว่าตัวไหนแบบที่บ้านแบบเจอบาดเจ็บอะไรก็จะเอามาเลี้ยงอะไรเงี้ย

ลกเยอะ ถ้าตอนเด็กเนี่ยผมชอบเลี้ยงอะไรแปลกๆเยอะ

ใช่งูสัตว์แปลกๆที่แบบคนไม่ค่อยเลี้ยงกันอะไรเงี้ยเราก็เลี้ยงมาหมดแล้ว

อะทำงานในวงการอยู่นะ เห็นบอกทราบว่าตอนนี้ก็คือทำเพล อืม

เคยเคยนะผมก็มีค่ายของผมแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเรายังกึ่งกึ่งกลางๆที่แบบ
เหมือนว่าเราทิ้งงานจริงจังเรื่องหนังเลย นะ แต่เรา ทิ้งได้จริงเนี่ยมันก็ทิ้งได้ไม่กี่ปี อืม ค่ะ

มันเหมือนแบบมีอะไรชักพากลับเข้ามา
จริงผมผมอะส่วนตัวยังยังชอบหนังอยู่

การเล่นหนังเนี่ยไม่ว่าหนังจะแบบของใครหนังเป็นยังไงเนี่ย
ถ้าคุยแล้วผมแค่รู้สึกว่าโอเคผมเล่นเลยนะ
แต่ว่าถ้าซีรีส์กับละครเนี่ยเรายากมาก

เรื่องนี้ผมไม่ได้แบบว่าตลกนิดหน่อย
แต่ว่าเรื่องนี้พอดีว่าผมเป็นคนกทมในเรื่องเลยนะ
เป็นคนกรุงเทพที่แบบว่าทำงานเกี่ยวกับการถ่ายรูป
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยถูกส่งไปทำงานที่ถิ่นอีสาน
ได้ไป แบบว่าในประเพณีอะไรต่างๆ ที่เขาจัด กันเงี้ยค่ะ อืมอืม
แห่เทียนอะไรพวกเนี้ยแล้วว่าเรามีปัญหาตอนนั้นอะ
ได้เกิดแบบเรื่องอะไรต่างๆ นานาจนแบบว่ามีนางเอกเนี่ยคือธัญญาเนี่ย
เข้ามาได้ช่วยเหลือได้เข้ามาช่วยเหลือเราอะไร
ก็เลยทำให้แบบว่ามีเรื่องวุ่นวายอะไรเกิดขึ้นมากมาย
สนุกไหมคะเล่นเรื่องนี้ อืม สนุกสนุกสนุก
ใช่ไหม แต่ว่าพอเราได้คุยแบบเฮ้ยแล้วเราชอบดนตรีที่สำคัญมาก ค่ะ
เราได้เจอกับนักดนตรีที่แบบเขาประสบความสำเร็จทุกคน

อยโอ้โหไม่เรียกล้านเรียกห้าร้อยล้านสี่

เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราได้เจอกับนักดนตรีที่เขาเก่งจริงๆนะ
เราแบบไม่ไม่คิดเลยเราว่าแบบเราดีใจมากได้ร่วมงานกับเขา
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกบทบาทหนึ่งแล้วได้พัฒนาตัวเองด้วย

ก็ได้ได้มีโอกาสนะฮะพี่ก้องห้วยไร่เนี่ยเขาให้โอกาสได้ได้ทำเพลงด้วยกันใช่

ใช่แต่ว่าเพลงเพลงที่แต่งก็ผมก็แต่งเพลงด้วยนะ
ดีได้มาเจอกับพี่ๆ แล้วก็ได้ไปเที่ยวที่ อีสานด้วย ใช่ ค่ะ กลุ่มนี้ค่ะอะ ส่วนชีวิตในอนาคตล่ะคะตั้ง
เป้ายังไงบ้าง จะวงการจะเล่นต่อไปไหมหรือจะทำอะไร

เอา ในสาระ อยู่ไป เรื่อยๆอะจริง

ผมเผ่าก็ไว้ทรงนี้ไปก่อน

แรกยาวกลางหลังแล้วแล้วก็จะไป
ทำงานซีรีส์

ผมเล่นไม่ไหว ก็เลยเลิกแล้วก็ไปเล่นหนัง
ทนใช่ ใช่ใช่ครับ ไม่ไม่ ฮะ คือ cancel ซีรีส์เพราะว่า

ไม่ชอบแต่งหน้าผมแต่งหน้าไม่ได้ แต่งหน้าอ๋อ

ชอบเลย เรื่องจริงเนี่ย เมาอะ ก็ตอนนั้นที่มีข่
ไว้สยาม แต่งหญิงอะ ใช่ใช่ใช่ใช่แต่นี้ไม่แต่งแล้ว

ใช่ก็ เหรออ๋อ ได้ พูดพูดคำหยาบไม่ได้ไงก็เป็นตุ๊ด

อะก็คือเป็นเป็นแน็กแบบนี้
ฮะ เอาจริงๆ ตอนนี้มีแฟนแฟ

โผล่อะคนล่าสุดเท่าที่เท่าที่สัมผัสตอนรักมาก ครับผม ครับใช่ รักมาก

ใช่ใช่ ใช่ ใช่ จีบ น้องไปบ้านเขานู่นนั่น นี่

หลายๆหลายอย่างที่เราอยากทำแบบส่วนตัวเนี่ยนะ

ตายแล้วถ้าเขาดูอยู่แล้วเขาจะไม่แบบ ไม่ไม่

เขามีแฟนใหม่แล้วมีแฟนใหม่แล้วใช่ ใช่ใช่ อ้าว

ผมอยู่ไปสักพักผมก็รู้สึกว่าเกรงใจแบบครอบครัวเขาอะไร

เราก็อยู่วงการมาแบบ สิบหก ปีเนาะ มีข้อคิดอะไรในการทำงานไหมคะ? ครับ

เหรอก็สำหรับผมเรื่องหนึ่งเลยนะ ที่ผมเป็นตลอด
ถ้าเราตกลงเมื่อไหร่ที่ว่ารับงานไหนแล้วเนี่ย
หรือว่ารับตกลงมีสัญญงสัญญากับสิ่งไหนเนี่ย

ใช่ผมจะแบบเป็นคนที่แบบว่าถ้า
ดูเกเรดูเหมือนแบบขี้เกียจอะไรเงี้ย
แต่ถ้าเราตกลงตกลงคุยกันแล้วทุกอย่างเนี่ยผมจะทำให้เต็มที่ที่สุด

แต่ผมเจอสไปเดอร์แมนอยู่ข้างล่างเมื่อกี้ว่าจะขอถ่ายรูปอยู่

จริง แต่เป้าตุงๆอยู่ ใช่ฮะจริงเหรอ
คือเขาบอกว่าคนที่จะมีแบบพลังเยอะต้องมากับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ ใช่

ค่ะวันนี้สบายดีหรือเปล่าขอบคุณน้องแน็กชาลีมากเลยนะ คะขอบคุณค่ะขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคนที่ชาลีมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ